คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมอำเภอบังละมุงชนบุรีชั้นสิบสี่ของคอนโดค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชาย บาดเจ็บอยู่สองคน ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่าเป็นแฟนนุ่มของหนึ่งในคนเจ็บ
เป็นชาวต่างชาติด้วยนะเปิดประตูห้องเข้ามาเห็นแฟนนุ่มของตัวเองอยู่กับผู้ชายอีกคนนึง
เข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นชู้กันเลยโอ้โหทำร้ายเขาจนบาดเจ็บก็คือเอามีดจ้วงแทงกลางอกเลยอะค่ะ
ศูนย์วิทยุสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาไปตรวจสอบค่ะ
คอนโดมิเนียมแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงชลบุรีชั้นสิบสี่นะคะ
คนเจ็บคือนายวิจิตรอายุสี่สิบเก้าถูกแทงเข้ากลางอกชายโครงด้านซ้ายอาการสาหัส
กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
คนเจ็บอีกคนนึงค่ะในเล็กอายุสี่สิบเอ็ดถูกตีหัวแตก
แล้วมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่ที่พื้นด้วยข้าวของในห้องกระจัดกระจายค่ะ
พอตีเสร็จพี่ก็เลยพยายามจะปีนผมไม่ใช่ปีนผมวิ่งเข้าไปหาพี่ผมว่าพี่ช่วยหน่อยหนูเขามาตีหนูเขาเขาเขาก็ดันอย่างนี้ผมก็รู้สึกวืบไปอย่างนี้ผมก็ล้มปุ๊บ เขาก็เข้ามาผม ก็เลยเขาอ๋อเขาเลยแทงให้เลย
นี่คนนี้ในเล็กนะคะในเล็กอายุสี่สิบเอ็ดเขาเจ็บไม่เยอะ
เขาก็เลยให้ข้อมูลได้เขาบอกว่า คือผมกับนายวิจิตรเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้อะไรนั่งเล่นกันอยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
ชายชาวต่างชาติเป็นชาวสวีเดนอายุหกสิบปีเป็นแฟนของนายวิจิต
นี่คือนายวิจิตรนะคะเป็นแฟนของนายวิจิตรเข้ามาในห้องเปิดประตูเข้ามา
อ้าวแล้วเห็นนายวิจิตรอยู่กับนายเล็ก คิดว่าเล่นชู้กัน ครับ
แต่ในเล็กยืนยันว่าไม่มีอะไรจริงเป็นเพื่อนกันจริงนั่งเล่นอยู่ในห้องแค่นั้นเลย
ชายชาวสวีเดนวัยหกสิบคนนี้หยิบมีดเลยค่ะแทงนายวิจิตรก่อนเลย
ตอนนั้นนายวิจิตรอาบน้ำอยู่ แล้วเอาของแข็งตีหัวในเล็กจนได้รับบาดเจ็บ ครับ
ตำรวจก็ออกติดตามผู้ก่อเหตุนะคะตอนนี้รู้ชื่อแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอไม่บอกชื่อก็แล้วกันเพราะกลัวว่าเขาจะหนีออกนอกประเทศ ครับ
ก็ต้องให้คนเจ็บรักษาตัวนะคะตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็ลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะครับ